แต่ว่านักเตะคนนี้ครับธีรทรบุญมาทัน
เมื่อวานครับก็ถือว่าเป็นข่าวที่อาจจะแปลกนิดนึงนะครับ
แต่ว่าได้กระแสแล้วก็ไม่ใช่จัดเป็นให้เกิดเพียงแค่การตลาดเท่านั้น
เพราะว่านักกีฬานะครับก็ชอบเล่นเกมอยู่แล้ว
แล้วก็เปิดตัวธีรทรบุญมาทันครับ
นักบอลทีมชาติไทยจากสโมสรวิสเซอร์โกเบในฐานะผู้จัดการทีมนะครับ
ซึ่งที่ผ่านมาครับธีรทรสนับสนุนทีมจนสร้างความสำเร็จในระดับนานาชาตินะครับ
เฉพาะเกมนี้ซึ่งเป็นเกมที่เล่นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วในยามว่าง
ครับก็ตอนนี้ก็ต้องรอรายการของของทางประเทศไทยครับ
เพราะว่ามันก็อย่างปีที่แล้วก็มีทีมหญิงที่ไปได้แชมป์ที่ประเทศอินโดมา
แล้วก็ปีนี้ก็ตั้งเป้าหมายว่าก็อยากให้ทีมชายไปด้วยแล้วก็ทำผลงานให้ดีอะไรอย่างนี้ครับ
ดีใจครับที่เห็นน้องคนไทยมากกว่าที่สามารถคว้าแชมป์ได้อะไรอย่างนี้ครับ
ก็อยากให้คนไทยมันสู้ได้กับทุกทีมทุกประเทศอะไรอย่างนี้ครับ
ธีรทรก็จะเล่นให้กับเมืองทองนะครับ

วันที่ สามสิบ มกราคมก่อนจะเปิดตัวกับวิสเซอร์โกเบต้นสังกัดใหม่
ก็อยู่พร้อมกับธีรสินแดงดาไปเลยนะครับ
หลังจากจบเกมที่ญี่ปุ่นแล้วก็คงจะเข้าแคมป์
ฝึกซ้อมกับทีมตรวจร่างกายแล้วก็เปิดตัว
เดี๋ยวคงมีข่าวมาฝากแฟนกันนะครับ